ปรากฏว่าที่ภูเก็ตครับเมืองท่องเที่ยวชื่อดังฮะ
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าเกิดไฟไหม้
เรือหรูราคา สามสิบ ล้าน
ความเสียหายเบื้องต้นคุณขวัญคุณผู้ชม
เป็นสิบล้านเรือใหญ่ลำนี้
แล้วความรุนแรงเป็นแบบนี้ครับ
เห็นไหมครับเนี่ยฮะความแรงของไฟและควันสีดำแสดงว่าไหม้แรงมาก นะ โอ้โฮ อืม ใช่ค่ะ

แล้วไฟไหม้เนี่ยโดยเฉพาะด้านบนของเรือนี่คือพังเสียหายเลยครับ

คลองท่าจีนอยู่ในตัวเมืองภูเก็ต
ที่ท่าเรือองค์การสะพานปลาโชคดีมากว่าเรือเนี่ยจอดนิ่งอยู่

คือเขาเตรียมความพร้อมเตรียมที่จะนำไปรับนักท่องเที่ยว
ก่อนหน้านี้ต้องจอดนิ่งออกวิ่งไม่ได้
เพราะอะไรพิษจากโควิด สิบเก้า นั่นเอง
กำลังตระเตรียมการปรากฏเกิดไฟไหม้ซะก่อนนะฮะ
ดับไฟก็ไม่ง่ายครับคุณผู้ชมคุณขวัญ
เพราะว่าเรือลำนี้เนี่ยลอยลำอยู่ในน้ำห่างจากฝั่งพอสมควร
การจะฉีดน้ำดับไฟก็ทำไปได้อย่างทุลักทุเล
สุดท้ายใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมงครับ
จึงสามารถควบคุมไฟเอาไว้ได้
โชคดีไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตายนะฮะ
สาเหตุในเบื้องต้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบ
แต่สันนิษฐานว่าเป็นไปได้อาจจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจร
อาจจะเกิดจากห้องกัปตันนี่คือสภาพตอนที่ดับไฟเอาไว้
เดี๋ยวลองดูนะฮะจะเหลือแต่ควันแล้วตรงจุดนี้
แล้วเดี๋ยวมีภาพตอนที่ไฟดับแล้วให้คุณผู้ชมได้ลองดูไปพร้อมๆกัน
ปรากฏว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรือลำนี้เป็นเรือลำใหญ่
จุคนได้ สี่ร้อยเก้าสิบ คน แต่ไม่มีใครไปอยู่บนเรือตอนที่เกิดเรื่อง
นี่เห็นไหมฮะไฟดับแล้วคุณขวัญคุณผู้ชม
เจ้าของเรือบอกว่ากำลังเตรียมแล้วจะเอาเรือออกไปรับนักท่องเที่ยว
เพราะว่าตอนนี้การท่องเที่ยวเริ่มกลับมาคึกคัก
แต่มาเกิดไฟไหม้นี่ก็เครียดเหมือนกันกุมขมับเลยนะฮะ
เครียดต่อแรกคือโควิดมาเครียดต่อที่สองคือไฟไหม้เรือ
เจ้าท่าภูมิภาคสาขาภูเก็ตก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
สันนิษฐานเหมือนกันครับว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
ต้นเพลิงมาจากไหนอาจจะมาจากห้องกัปตันเรือ

เพราะว่ามีการต่อไฟจากบนฝั่งไปใช้ที่บนเรือด้วย
แล้วก็จะมีอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่าง
เขาต้องเอาแผนที่แผนผังเรือมากางดูแบบนี้เลยครับ
โชคดีมากนะครับว่าไม่ได้ลามมาไหม้ถึงห้องเครื่อง
ดังนั้นเดี๋ยวคงต้องรอตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงทั้งหมดอีกครั้ง
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเพิ่มเติมรายงานให้ทราบต่อไป

ตีตัวเลขเอาไว้คร่าวๆประมาณสิบล้านฮะ
เอาเป็นว่ายังไงก็เคราะห์ดีที่ไม่มีใครอยู่บนเรือนะคะ